น้องพลอยเนี่ยเป็นนักเรียนไร้สัญชาติ
วันนี้เราจะเล่าเรื่องน้องที่ไร้สัญชาติได้ฟังสองคน
มีน้องพลอยอยู่ที่ระนองอยู่ม๕
อีกคนนึงคือน้องน้ำพึ่งหมอหกอยู่ที่เชียงราย

คือน้องทั้งสองคนเนี่ยจะต้องไปแข่งโครงการวิทยาศาสตร์
สหรัฐอเมริกาไปกันคนละโครงการคนละรัฐนะคะ
แล้วน้องติดปัญหาเรื่องของสัญชาติ
แต่ทีนี้กลายมาเป็นข่าวดีค่ะคุณผู้ชม

แล้วเนี่ยค่ะเห็นไหมคะน้องพลอยเดินมาแล้ว
แล้วมีพ่อเมืองจังหวัดระนองมาด้วย
คือเอาจริงนะเรื่องนี้หลายหน่วยงานเลย

เพราะว่าตอนแรกข่าวที่นำเสนอออกมาเราก็รู้แหละ
ว่าทางสหรัฐเขาก็ปฏิเสธที่จะออกวีซ่า
ให้น้องเดินทางไปแข่งขันโอลิมปิกวิชาการด้านสิ่งแวดล้อม

นี่คือน้องไปพิมพ์นิ้วมือครบครบทุกนิ้วแล้วนะ

ออกมาจากเครื่องแล้วฮะ บัตรประชาชนครับ ใช่ค่ะ
ชื่อน้องยนฤดีปิยทัศน์หรือว่าน้องพลอยนั่นเองนะคะ

คือผู้ว่าก็เดินเรื่องนี้เต็มที่เหมือนกันนะ
มากันแล้วนี่เรามาพร้อมกับครอบครัวด้วยนะคะ
ไปยื่นเรื่องขอสัญชาติขอทำบัตรประชาชน แล้วเมื่อวานนี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนี่คุณดูจังหวะนี้ ผู้ว่าเนี่ยมอบบัตรประชาชน ผู้ว่าจตุพจน์ปิยมปุตระ ครับ
ก็มอบบัตรประชาชนให้กับน้องพลอย
แล้วเอาจริงนะเมื่อวานนี้น้องพลอยก็น้ำตาคลอเลย
เหมือนกับรอคอยมานานนะคะก็ดีใจ
ที่ได้บัตรประชาชนแสดงถึงความเป็นคนไทย
แล้วน้องเขาพูดว่ายังไงดีใจขนาดไหน

พลอยขอทราบซึ้งนะคะในพระมหากรุณาธิคุณ
ที่พลอยได้อยู่ใต้พระบรมโพธิสมภารของ ในหลวงนะคะ
และทำให้พลอยเนี่ยได้เกิดมาอยู่ในประเทศไทยนะคะ
ขอขอบคุณนะคะทุกๆคนเลยนะคะทั่วประเทศนะคะ
ที่ให้กำลังใจพลอยนะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะ
ทุกคนที่ยังอยู่เคียงข้างพลอยนะคะ
ผ่านให้พลอยผ่านช่วงนี้ไปได้ค่ะ
และขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ
ที่ทำให้พลอยเนี่ยได้มาอยู่ในจุดนี้ค่ะ
โอ้โห ดูแล้วยิ้มตามเลยอะ

พลอยจะพูดถึงเรื่องของการตอบแทนบุญคุณแผ่นดินทุกครั้ง
ค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องพลอยด้วยนะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวน้องพลอยจะไปแข่ง
โอลิมปิกวิชาการด้านสิ่งแวดล้อมที่นิวยอร์กสหรัฐ
จะเดินทางวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบ พฤษภาคมนี้
เป็นกำลังใจให้น้องสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยนะ

แต่ว่าจริงแล้วก็ถือว่าเป็นผู้ที่ทำชื่อเสียงให้กับประเทศชาติแล้วล่ะ
ใช่ค่ะต่อจากน้องพลอยอีกคนนึงเลยละกันค่ะ

นี่พาคุณผู้ชมมาดูที่เชียงรายนะ
แล้วผู้ว่าประจนปรัชกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
เมื่อวานนี้ก็ได้มอบบัตรประชาชนสัญชาติไทยโดยสมบูรณ์
ให้กับน้องน้ำพึ่งนางสาวน้ำพึ่งปัญญาเป็นชาวไทยลื้อนะคะ
น้องน้ำพึ่งอายุ สิบแปด ปี เรียนอยู่ชั้นม หก ที่โรงเรียนดำรงราชสงเคราะห์
น้องเป็นเยาวชนที่ได้รับคัดเลือกคุณ
ให้เข้าแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์นานาชาติ
จะจัดขึ้นเนี่ยที่สหรัฐแล้วจะจัดขึ้น สิบสองถึงสิบเจ็ด พฤษภาคมนี้แล้วอะค่ะ
น้องจะต้องไปที่รัฐแอริโซนานะคะแล้วเมื่อวานนี้ก็ได้รับบัตรประชาชนเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน
คุณแม่ของน้องน้ำพึ่งเนี่ยก็คือคุณแม่เกียง
บอกว่าดีใจที่หน่วยงานราชการให้ความช่วยเหลือในการออกบัตรประชาชน
ทำให้น้องน้ำพึ่งได้ไปแข่งวิทยาศาสตร์ที่สหรัฐ
ก็เป็นไปตามความฝันของน้องน้ำพึ่งค่ะ
แล้วก็ขอบคุณทุกฝ่ายด้วยที่ให้การช่วยเหลืออย่างรวดเร็ว
อันนี้ก็เป็นเรื่องน่ายินดีวันนี้ลงหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เราก็อยากให้คุณผู้ชมแสดงความยินดีกับทั้งน้องพลอยแล้วก็น้องน้ำผึ้งด้วยนะคะ